มาดูอาการของคุณทักษิณชินวัตรครับ
หลังจากที่คุณอุ้งอิงแพทองธารลูกสาวเนี่ยก็ไปเยี่ยมเป็นวันที่สอง
ก็ออกมาให้ข่าวกับนักข่าวบอกว่าอาการของคุณพ่อเนี่ยยังน่าห่วงอยู่
เมื่อวานนี้ครับคุณแพทองธารครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ก็ไปเยี่ยมนายทักษิณ ซึ่งยังรักษาตัวอยู่ที่เดิมครับครับ
ชั้น สิบสี่ อาคารอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษา

เข้ามาทางชั้นใต้ดินครับแทนที่จะเข้าจากด้านหน้า

คุณแพทองทานให้สัมภาษณ์ที่พักเพื่อไทย
ถึงอาการของนายทักษิณว่ายังคงอ่อนเพลียเครียด

นอกจากนี้ก็ยังมีอาการที่ปอดด้วย
เพราะว่านายทักษิณเคยป่วยโควิดสิบเก้าเมื่อปีหกสาม
แต่ส่วนตัวในฐานะลูกสาวก็เป็นห่วงอาการทางหัวใจครับ
แล้วเรื่องแอร์ที่บอกว่าแอร์เสีย ปัญหาเรื่อง เออเออเป็นไง
เครื่องปรับอากาศเสียคุณอุ้งอิ๊งยืนยันว่า
ซ่อมแล้วและตอนนี้ก็นอนพักฟื้นได้ตามปกติครับ
กับทางครอบครัวเองก็ก็ได้คุยกันก็ก็เห็นอยู่นะคะว่ามีอาการเครียดก็ห้องก็เป็นห้องปกติอะค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไร ก็เป็นห้องห้อง ซ่อมแล้วค่ะซ่อมแล้ว มีมีแอร์แล้วค่ะมีแอร์แล้วค่ะถ้าถ้าถามอิงส่วนตัวนะอิงห่วงเรื่องหัวใจ แล้วเครื่องปรับอากาศซ่อมหรือยังครับ
ไม่ได้คืออย่างเรื่องอย่างเรื่องปอดเนี่ยมันเป็น มันเป็นพื้นฐานเดิมที่เขา
เป็นนะคะซึ่งแบบ อิงอิงคิดว่าถ้าเป็นมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่เร็วเท่าหัวใจ คือถ้าห่วงตัวเองเนี่ยความเป็นลูกเนี่ยซึ่งไม่ได้เรียนหมอมา ก็ห่วงเรื่องหัวใจสุดค่ะ เนี่ยค่ะ

บอกว่ารอบที่เป็นโควิดตั้งแต่ปีหกสาม
ช่วงนั้นพ่อเข้าไอซียูเก้าวัน

ทีนี้หลังจากออกมาแล้วแม้จะพยายามฟื้นฟู
ออกกำลังกายก็ตามแต่มันก็ไม่ได้กลับมา๑๐๐

ทนายบอกว่าอาการยังน่าห่วงเนี่ยมันหมายความว่าอย่างนี้แหละ
เหมือนตอนที่หมอตรวจร่างกายแล้วบอกว่ายังมีผังผืดอยู่

แล้วคุณแพทองธารยังกล่าวถึงการขอพระราชทานอภัยโทษครับว่า
ก็ต้องเป็นดุลพินิษฐ์ของคุณพ่อ ก็คือนายทักษิณนี่แหละ
เช่นเดียวกับนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความที่บอกว่า
การยื่นขอพระราชทานอภัยโทษ
ยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารยังระบุเวลาไม่ได้ครับ